เรือผีไม่ได้หมายถึงเรือผีหลอกนะแต่จะมีหรือเปล่าไม่รู้แหละ
แต่ที่บอกว่าเรือผีคือเรือที่ไม่รู้สัญชาติไม่รู้ว่าเป็นเรือของที่ไหนประเทศใด
มันมาโผล่กลางทะเลอ่าวไทยอะค่ะ โอ้มืดมืดเงี้ยนะ
ไปแบบนี้ไปมืดมืดเลยค่ะคือเจ้าหน้าที่ทางกองทัพเรือเนี่ย
เขาบุกไปไปตรวจสอบเลยว่าเรือผีปริศนาที่ลอยอยู่เนี่ยมันคือเรือของใคร
เนี่ยไปแล้วก็เห็นสภาพมันเป็นแบบนี้คุณผู้ชมคุณชนะ
จุดที่พบเนี่ยนะคะอยู่ใกล้แท่นขุดเจาะน้ำมันเซฟรอน
ห่างจากเกาะสมุยไปทางตะวันออกเฉียงใต้ประมาณเจ็ดสิบไมล์ทะเล
เรือลำนี้มีความยาวประมาณแปดสิบเมตรค่ะก็ดูจากลักษณะแล้วคาดว่าน่าจะเป็นเรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่
แต่ตรวจสอบแล้วก็ไม่พบหมายเลขเรือเลขท้ายเรือถูกลบ
แต่มีอักษรภาษาจีนและภาษาอังกฤษปรากฏอยู่บริเวณด้านข้างของเรือนะคะ
และเรือลำนี้ไม่มีสมอไม่มีโซ่สมอเรือ

ลอยเคว้งคว้างเท้งเต้งไปในทะเลแบบนี้
ไม่มีลูกเรือไม่มีอุปกรณ์ไม่มีอะไรทั้งนั้น คือมันเป็นเรือร้างอะค่ะ แต่มันมีรูรั่วอยู่เยอะ น้ำมันก็ ไม่มีอะไรเลย เออ อืม
เขาก็เลยนำเครื่องสูบน้ำมาสูบน้ำออกไปเพื่อไม่ให้มันจมไงให้มันลอยอยู่ได้
แล้วเดี๋ยวเขาจะลากเข้าไปตรวจสอบ
เรือต่อหนึ่งหนึ่งสามคือเรือตรวจการที่ออกมาช่วยเนี่ยนะคะรู้สึกว่าไม่ไม่น่าจะไหว
คือมันจะกระแทกกับไอ้เรือร้างลำนี้ไง
ใช่เพราะถ้าหากว่าฝืนทำต่อไปอาจจะได้รับความเสียหายหรืออันตรายได้

ทางเจ้าที่ก็เลยอะงั้นก็พักไว้เพียงแต่เพียงเท่านี้อืม
พอเช้าอีกวันหนึ่ง พลเรือโทสุนทรคำคล้ายผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสอง ครับ
ท่านก็มอบหมายให้พลเรือตรีสุรศักดิ์ประธานวรปัญญา
ซึ่งเป็นรองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสอง
บูรณาการหน่วยโครงสร้างร่วมแล้วก็ส่วนที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบเรือหน่อย
เตรียมการรับเรือเข้าฝั่งแล้วก็ติดตามหาเจ้าของเรือ
คาดการณ์เบื้องต้นน่าจะเป็นเรือสัญชาติจีนแน่นอนล่ะมีอักษรจีนอยู่นะคะ
ขณะเดียวกันค่ะกองทัพเรือภาคสองก็อยู่ระหว่างตรวจสอบร่องน้ำลึก
แล้วก็ตัดสินใจว่าจะลากเรือเข้าฝั่งที่ดอนศักดิ์หรือสมุยดี
อันนี้ก็เป็นเรื่องของการสัญจรทางน้ำทางทะเลเนี่ยนะคะ
โดยระหว่างนี้ก็ส่งเรือแล้วก็กำลังเข้าไปสูบน้ำภายในเรือเพิ่มเติมไม่ให้เรือมันจม
อันนี้ก็เป็นกระบวนการที่เราเล่าให้ฟังนะว่าเจ้าหน้าที่เขาทำยังไงกันบ้าง

เรือลำนี้มันมีรอยรั่วอยู่หลายจุดนะคะเนี่ยคุณผู้

มันค่อยไหลเข้ามาไหลซึมเข้ามาแบบนี้
ฉันบ๊ายบายลงสู่ก้นทะเลแล้วล่ะ

ต้องบอกอย่างนี้ว่าสุดท้ายค่ะเรือผีลำนี้ก็จมลงทะเลเพราะว่ารอยรั่วนี่มีเยอะแล้วก็คลื่นทะเลก็เรียกว่าถาโถมมือเข้ามานะคะ
ซึ่งจุดที่เรือจมลงก็อยู่ห่างจากอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชประมาณ ยี่สิบแปด ไมล์ทะเล
แต่สิ่งที่ต้องเฝ้าระวังต่อจากนี้คือมันมีน้ำมันคุณชนะคราบน้ำมันเนี่ยมันไหลออกมาน่าจะออกมาจากห้องเครื่องนี่แหละ
แล้วมันก็ลอยอยู่เหนือผิวน้ำเป็นบริเวณกว้างใน รัศมี ห้าร้อย หลา อันนั้นถูกต้องเลยค่ะทีนี้ทางเรือหลวงท้ายเหมืองเขาก็ตรวจสอบอยู่นะคะโอ้มันจะมีผลกระทบต่อสิ่ง แวดล้อมในแถวนั้นนะ
แล้วก็ประสานบริษัทขุดเจาะน้ำมันเพื่อนำทุ่นมาวางล้อมเอาไว้ไม่ให้คราบน้ำมันมันไหลไปตามพื้นที่ต่างๆโดยเฉพาะพื้นที่ท่องเที่ยว
ถูกใกล้เกาะสมุยด้วยไงนะเดี๋ยวจะมีผลกระทบต่อการท่องเที่ยวหรือว่าระบบนิเวศอันนี้ก็ อัปเดตกันไปนะคะ